พาไปติดตามความคืบหน้าอีกหนึ่งข่าวที่เชื่อว่ายังคงอยู่ในความสนใจของทุกๆคนนะคะสำหรับคดีหวย สามสิบ ล้าน
ยังไม่จบ ไม่จบไม่สิ้นค่ะเพราะว่าเมื่อวานนี้เนี่ยถือว่าเป็นวันแรกที่มีการนัดสืบ
พยานในคดีที่ครูปรีชาเนี่ยฟ้องหมวดจรูนยักยอกทรัพย์ซึ่งนายแผนยังจำนายแผนได้ไหม
คราวที่แล้วเนี่ยไม่ไปแต่คราวนี้นายแผนมาด้วยและยังมีประจักษ์พยานคนอื่นที่ไม่เคยเห็นมาก่อนด้วยค่ะ
นายสิทธาเบี้ยบังเกิดหรือว่าทนายตั้มพร้อมด้วยร้อยตำรวจโทจรูลวิมูลหรือหมวดจรูนนะคะ
เดินทางมาที่ศาลจังหวัดกาญจนบุรีแต่เช้าพร้อมกับภรรยาแล้วก็ลูกสาวรวมถึงทีมงานทนายความด้วย
มีแฟนคลับเป็นผู้หญิงสองคนมาจากสมุทรปราการแล้วก็กรุงเทพไปให้กำลังใจด้วยค่ะ
เมื่อวานนี้ศาลจังหวัดกาญจนบุรีนัดสืบพยานโจทย์ในคดีอาญาที่นายปรีชา
เป็นโจทยื่นฟ้องหมวดจรูนข้อหายักยอกทรัพย์รับของโจร
ซึ่งคดีนี้นัดไต่สวนมูลฟ้องแล้วก็มีคำสั่งว่าคดีมีมูล
ก็เลยทำให้หมวดจรูนนั้นตกเป็นจำเลย
และได้ยื่นหลักทรัพย์สองแสนบาทประกันตัวออกมาสู้คดีค่ะ
นายปรีชาพร้อมกับนายวรยุทธ์บุญวงศัยทนายความส่วนตัว
ก็เดินทางมาถึงศาลด้วยสีหน้าที่ยิ้มแย้มเลยนะคะ
ขณะเดียวกันเจ๊เกียวนางปนัญชยาสุขภูล
เจ๊พัดนางสาวพัชริตาพัชริดาพรมตา
แล้วก็เจ๊บ้าบินนางรัตนาพรสุภาทิพย์
พยานปากสำคัญก็เดินทางมาร่วมให้กำลังใจ
แล้วก็ขึ้นสืบพยานฝ่ายโจทย์ด้วยกันทั้งสามคนเหมือนกัน

นี่แหละค่ะมีแฟนคลับมาจากเชียงราย
มามอบพวงมาลัยดอกดาวเรืองให้กำลังใจนะคะ
พอตกบ่ายหลังสืบพยานเสร็จทีมข่าวพบนายธนุกรเหลืองใหม่เอี่ยม
หรือว่านายแผนเดินออกมาจากศาลก็พยายามสอบถามรายละเอียดค่ะ
แต่ว่าในแผนเนี่ยไม่ได้ให้ข้อมูลอะไรเลย
ซึ่งถ้าใครจำชื่อในแผนได้นะคะ
คนนี้แหละคือคนที่เคยออกมาเปิดเผยว่าได้ยินเสียงคนตะโกนในตลาด
ว่าเก็บลอตเตอรี่ได้พักหลังก็มีข่าวบอกว่า
กลับคำให้กันและจะไม่เป็นพยานอีก
ที่เห็นในแผนที่ศาลก็ไม่รู้ว่าจะคุ้มหรือเปล่า
กับสิ่งที่ในแผนทำไปรอให้คดีเสร็จก่อนแล้วค่อยว่ากัน
รวมถึงวันนี้ยังมีพยานที่ไม่เคยเห็นมาก่อนด้วย
ทนายวรยุทธ์ก็บอกว่าวันนี้โจทย์ได้นำพยานเข้าไปสืบต่อสารเนี่ยห้าปากด้วยกัน
ก็มีแก๊งแม่ค้าลอตเตอรี่สามคนใช่ไหมคะ
เจ๊พัดเจ๊เกียวเจ๊บ้าบินและอีกหนึ่งคนเนี่ยจำชื่อไม่ได้
รวมถึงในแผนนี่แหละรวมกันเป็นห้าคน
ซึ่งประจักษ์พยานทั้งหมดไม่สามารถบอกรายละเอียดได้ค่ะ
เพราะอยู่ในกระบวนการพิจารณาของศาล
ซึ่งสารก็สั่งกำชับแล้วด้วยว่า
ไม่ควรจะนำออกมาเปิดเผยจนกว่าจะสืบพยานเสร็จและฟังคำพิพากษา
ครั้งต่อไปสารนัดสืบพยานโจทย์ในวันที่ สอง สาม แล้วก็ สิบเอ็ด เมษายนนะคะ
กำชับแล้วด้วยว่าต้องนำพยานมานำสืบให้เสร็จสิ้นตามกำหนดนัดของศาล
ครูปรีชาเองยังไม่ได้ขึ้นสืบพยานค่ะ
แต่ก็บอกว่าสบายใจที่ได้นำประจักษ์พยานและความจริงเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม
เพราะว่าตัวเองเนี่ยรอวันนี้มานานแล้ว
โดยการสืบพยานฝ่ายจำเลยจะมีหกนัดนะคะ
คือวันที่ สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบเก้า แล้วก็ สามสิบ เมษายนค่ะ แหม
คดีนี้ยาวนานกันข้ามปีนะฮะ
ครูปีชาก็ยังคงถูกหวยเอาถูกหวยเอาอยู่อย่างนั้น
ก่อนอันนี้งวดล่าสุดก็ถูกอีกนะ
แต่ก็ต้องรอดูฮะสุดท้ายเงินสามสิบล้านนี่เป็นของใครสังคมก็คงจะอยากรู้แล้วล่ะนะฮะ